โดยเฉพาะใครที่ชื่นชอบการเสี่ยงดวงการซื้อลอตเตอรี่
เพราะตอนนี้มิจฉาชีพเขาสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมาใหม่คุณผู้ชม

ติดตามในเช้านี้ต้องรู้
ใครชอบลุ้นตัวเลขต้องระวังไว้เลยคุณผู้ชม
มีภัยออนไลน์มาอีกแล้วกลุ่มมิจฉาชีพเขาสร้างแพลตฟอร์มขายลอตเตอรี่
แล้วก็ทำรูปแบบคล้ายกับแพลตฟอร์มของรัฐที่ออกโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเลยครับ
ก็เดือดร้อนสิพวกเราเนี่ยเพราะว่าพอซื้อไปเนี่ย
เป็นลอตเตอรี่ทิพย์นะไม่มีสลากจริง
ยึดเงินมาได้กว่า ห้า ล้านบาทครับ และยังไปเจอแพลตฟอร์มที่กระทำผิด สิบสี่ เว็บไซต์
เฮงแปดสิบกองสลากใหม่พร้อมรวยสลากดีพวกนี้ปลอมหมด
ดังนั้นถ้าคุณจะซื้อสลากออนไลน์ให้ซื้อผ่านแอปพลิเคชัน
เป๋าตังจะดีที่สุดนะครับ
ส่วนเรื่องนี้เกี่ยวกับเกษตรกรปลูกมันสำปะหลังครับ
โดยคณะกรรมการส่วนจังหวัดว่าด้วยราคาสินค้าและบริการจังหวัดบุรีรัมย์
ออกประกาศควบคุมการขนย้ายต้นพันธุ์ท่อนพันธุ์มันสำปะหลัง
เพื่อควบคุมป้องกันและหยุดยั้งการแพร่ระบาดของโรคใบด่าง
ไม่ให้โรคนี้มันกระจายไปยังพื้นที่อื่นครับ
เพราะจะสร้างความเสียหายให้กับเกษตรกรและผลิตผลในอุตสาหกรรม
ประกาศนี้บังคับใช้ในพื้นที่จังหวัดบุรีรำเป็นเวลาหนึ่งปี
นับตั้งแต่ เก้า สิงหาคมที่ผ่านมาเป็นต้นไปนะครับ
ฝ่าฝืนมีโทษด้วยจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท

ยกเว้นว่าคุณได้รับอนุญาตจากประธานคณะกรรมการอย่างถูกต้องเท่านั้นนะครับ
และเรื่องนี้ต้องเตือนให้ระวังกันเลยกรมควบคุมโรคได้รับรายงานมีผู้ป่วยโรคฝีดาษวานรเสียชีวิตเป็นรายแรกในไทยแล้วคุณผู้ชมที่สถาบันบำราศนราดูรเมื่อ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
โดยผู้ป่วยเนี่ยเป็นผู้ชายอายุ สามสิบสี่ ปีครับ มีประวัติเป็นไข้ปวดศีรษะ มีผื่นแล้วก็ตุ่มตามผิวหนัง
ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มชายรักชาย ซึ่งสามารถป้องกันได้นะคุณผู้ชมก็คืองดมีเพศสัมพันธ์กับคนแปลกหน้า
ไม่สัมผัสแนบเนื้อกับผู้ที่มีผื่นตุ่มหรือว่าหนองหากสัมผัสก็ต้องสังเกตอาการยี่สิบเอ็ดวันครับ
ถ้าคุณมีไข้ปวดหัวปวดเมื่อยมีผื่นมีตุ่มน้ำมีตุ่มหนองเนี่ยต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลทันทีนะครับ